โคราชนะฮะมีหนุ่มเร่ร่อนเนี่ยไปแทงเพื่อนจนเสียชีวิตนะครับ
คือสาเหตุคือขอเงินกันไม่ได้นะขอเงินกันไม่ได้แทงกันตายเลยนะครับ
ผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้น นี่ฮะค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ในท้องที่สพเมืองนครราชศรีมานะครับ นี่เป็นช่วงที่ มีคนไปเจอนะครับ
ทีแรกในบาดเจ็บอยู่เจ็บสาหัสนะครับสุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
พลเมืองดีเขาพยายามไปช่วยกันนะครับ เป็น หน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ถนนมุกมนตรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบสี่สิบปี สภาพไม่ใส่เสื้อแบบนี้นะครับ
แต่ว่าบาดแผลเนี่ยเต็มเลยถูกแทงรวมทั้งหมดสี่จุดนะครับ
มีราวนมด้านขวาหนึ่งแผล มีลำคอด้วยนะครับแขนขวาด้วย
ต้นขาขวาด้วย จุดละแผลนะครับ สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ
ทุกผู้ชมครับ นี่เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือกัน
หลังจากที่มีพลเมืองดีเนี่ยมาเห็นแล้วก็แจ้งนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่ไปเจอเมื่อสักครู่นี้คือสองทุ่ม
แต่นี่คือตอนประมาณทุ่มยี่สิบนะครับเมื่อวานนี้
ผู้ก่อเหตุกับผู้ตายจะเห็นว่าตั้งวงนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่ข้างถนนนี่เห็นไหมฮะ
ตรงนี้นะครับมีผู้หญิงด้วยคนนึงนะโอ้นี่ช่วงนี้เขาห้ามอยู่นะ
โควิดนะครับโคราชนี่เขาคุมเข้มนะครับนี่มาตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ริมถนนแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับ ประมาณหนึ่งทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
ผู้ตายเนี่ยได้ล้มลงนะครับ ลักษณะตอนทุ่มยี่สิบหกเนี่ย
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเดินกลับมาก่อนแล้วก็มาจ้วงแทงผู้ตายนะครับ
แล้วก็เดินไปเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะผู้ตายเขาก็เดินไปที่ถนน
ไปร้องขอความช่วยเหลือจากคนแถวนั้นนี่เห็นไหมฮะคนก่อเหตุ
ตอนที่ผู้ตายเขานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ริมถนนมาแทงแทงแล้วก็ไปเลย
นี่แทงสี่จุดนะฮะ จุดสำคัญทั้งนั้นนะครับ โอ้โห
ราวนมด้านขวาเข้าคอเข้าแขนขวาต้นขาขวา
ผู้เสียชีวิตพยายามจะขอความช่วยเหลือเดินออกไป
ก็เหมือนกับน่าจะทำอะไรไม่ถูกมั้งนี่ฮะเขาก็เนี่ย
แล้วก็มีคนไปเห็น มีคนไปเห็นก็เรียกกู้ภัยมาช่วย ใช่
ค่ะเนี่ยโอ้โหเดินออกไปกลางถนนแบบนี้
สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ ส่วนคนแทงก็ไปเลย ใช่
อยู่ดีดีเดินมาแทงแล้วก็ไปเลย นี่ล้มแล้ว ล้มแล้วค่ะ
ก่อนจะมีพลเมืองดีมาเจอนะ ก็พยายามช่วยแล้วล่ะ
แจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็มาช่วยอย่างเต็มที่แล้ว แต่ไม่ทันจริงจริง
โดนไปหลายแผลนะคะ บาดแผลที่ถูกแทงเข้าไปเนี่ยนี่ฮะ
นี่เป็นภาพตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงนะครับตำรวจมาถึง
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ตำรวจเนี่ยทำให้ทราบว่าทั้งสามคนนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเมื่อวานนี้ตอนค่ำ
นั่งดื่มเหล้าขาวกันอยู่ริมถนนจนเมานะครับแล้วผู้ก่อเหตุไปขอเงินผู้ตาย
เพื่อไปซื้อเหล้าเพิ่มแต่ผู้ตายไม่ยอมให้ เลยทะเลาะกัน
คนก่อเหตุใช้มีดเนี่ยแทงเข้าไป แล้วก็เดินหนีไปเลย
ตอนที่หนีไปเนี่ยขโมยเงินเข้าไปด้วยยี่สิบบาทนี่ฮะ
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ตรงเนี้ยที่เห็นลูกศรเขียว
เนี่ยครับทุกผู้ชมครับ ก็จังหวะพอเขาก่อเหตุอะไรกันเสร็จแล้ว
มีกู้พงกู้ภัยมาช่วงชุลมุนก็เลยหลบหนีไป
ไปสอบปากคำตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปเจอเมื่อคืนนี้นะ
คนคนก่อเหตุเนี่ยพอก่อเหตุแล้วเขาไป ที่แยกหัวรถไฟ
ไปยืนเช็ดมีดอยู่กลางถนนตลาดหัวรถไฟ นะ แล้วลักษณะเนี่ยเหมือนกับคนในกล้องวงจรปิดมึนเมาด้วยนะครับ
ตำรวจก็ตามไปไล่ไปจนเจอนะครับหนีไปอยู่ในตลาดสดหัวรถไฟนะครับ
แต่ทีแรกเนี่ยที่คุมตัวได้เมื่อคืนนี้ให้การวกวนนะเพราะว่าเมานะครับ
คนที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ถูกแทงนะครับชื่อนายจิรโรธบอกว่าขณะเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงคนตะโกนพร้อมกับโบกมือขอความช่วยเหลือจากฝั่งตรงข้าม บริเวณประตูหน้าวัดสมราย
เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม พอเห็นเขาก็รีบวิ่งข้ามถนนมาช่วย
มาถึงผู้ชายคนนี้ถูกแทงหลายจุดเลือดทะลักเต็มตัวไปหมดแล้วก็ล้มนอนไปบนพื้นถนน
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ นายจิรโรธบอกว่าไม่เคยเห็นทั้งสามคนนี้นะครับ
คนเร่ร่อนกลุ่มนี้นะแต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีฝนตกลงมาคาดว่าทั้งสาม
คงมาพักหลบฝนรอฝนอยู่ ก็เลยถือโอกาสถือจังหวะนั่งดื่มเหล้ากันไปด้วย
ในที่เกิดเหตุก็มีพวกถุงอาหารมีขวดเหล้าขาวนะครับ
แล้วมีกระเป๋าเสื้อผ้าอีกสองใบที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตลาดครับ อืมแล้ว ใช่ใช่ นอนจมกอง

เลือดพุ่งออกมาแล้วครับแล้วอีกคนนึง

อยู่สามคนก็อีกคนก็นั่งนั่งเมานั่งพูดเผลอเจอ
ทั้งทั้งที่เพื่อนโดนแทงนะนะ ใช่ครับ เขาเพิ่งลุกมาตอนที่ ตอนที่
บอกว่าคนที่แทงนะครับขอตังค์ผู้ชายคนที่โดนแทงขอตังค์แล้วเขาบอกว่าไม่มี ไม่มีแล้วก็โดนแทงแทงเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปล้วงตังค์เขามาในกระเป๋าครับยี่สิบบาทแล้วก็แล้วก็ไปเลยครับ
แล้วเขาก็มีคลิปตอนที่เข้าไปช่วยเหลือนะครับ

โดนอะไรไม่รู้นะครับ หน้าวัดโอ้ยเลือดเต็มเลยอะ พี่
โดนอะไรอะ พี่ พี่โดนอะไรอะ พี่ โดนแทงพี่ไปทางไหน
โดนแทงค่ะ
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเรา ลงไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ
ก็คือจุดตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้คนที่มาช่วยเนี่ยเขาอยู่ฝั่งตรงประตูวัด
ตรงฝั่งตรงข้ามที่เกิดเหตุนะฮะนี่คือที่เกิดเหตุนะครับ
มีแม่ค้าร้านขายของชำแถวนี้บอกว่ากลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อคืนได้ยินเสียงคนเนี่ยมานั่งร้องรำทำเพลงกันอยู่ก็รีบปิดบ้านเลย
ไม่กล้าออกมาดูนะครับเพราะว่าแถวนี้คนเร่ร่อนเยอะมาก
แล้วชอบหมุนเวียนกันมาอยู่แถวนี้ตลอดเพราะมันใกล้สถานีรถไฟนครราชศรีมา
บางครั้งเนี่ยมาขอน้ำดื่มที่บ้านก็มีนะฮะที่คุณป้าบอกนะครับ
เคาะประตูช่วงดึกก็มี ก็เลยกลัวมากพื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นร้านค้าทั้งนั้น
พอช่วงค่ำจะปิดร้านกันนะครับทำให้ช่วงกลางคืนจะเงียบไม่ค่อยมีคนสัญจรไปมานะครับ
แล้วยิ่งช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงโควิดสิบเก้าด้วยทางจังหวัดเขาขอความร่วมมือให้อยู่กันแต่ในบ้าน
เพราะฉะนั้นแถวนี้มันก็เลยกลายเป็นพื้นที่เหมือนกับพื้นที่เปลี่ยวแล้วก็เงียบไปโดยปริยาย
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นมีแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยมีนะแต่ก่อนมันเยอะมาก อ๋อ สามสี่
ทุ่มนึงมาเคาะประตู ขอน้ำกิน เคาะประตูด้วย

อะไรไหมฮะ อ๋อ ส่วนใหญ่มาขอตังค์ ขอ
ส่วนใหญ่แล้วแต่ละคนก็กินเหล้า

ยืนขอตังค์เสร็จ
เปิดกระโปรงเด็กผู้หญิงแล้วก็จับนม

มีค่ะที่น่ากลัวคืออันตราย

ห่วงเด็กค่ะพอเราเห็นปั๊บนี่
เราจะบอกเด็กเลยลูกรีบเดินออกไปรีบ
เดินไปลูกพอเขาเข้าไปใกล้ตัว

เมื่อคืนก็ตามจับกลุ่มตัว
คนก่อเหตุได้แล้วนะฮะครับค่ะ